แต่ช่วงนี้พาคุณผู้ชมตามสองเพื่อนซีไปทำบุญกันต่อเลยนะคะ
กับแม่ฮายอภพรและพี่อำพรแหวนเพชรคู่นี้เขาเป็นคู่ซีทำบุญขึ้นเหนือล่องใต้
ทำบุญกันตลอดเลยนะคะล่าสุดเดินทางไปพร้อมกับเหล่ากัลยานมิตร
ทำบุญไหว้พระที่วัดป่าภูทะเพิกจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
แล้วก็ยังได้สวดมนต์ด้วยซึ่งก็มีแฟนเห็นภาพแบบนี้
ก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกันเป็นจำนวนมากค่ะและวันพรุ่งนี้สามสิบธันวาคม
งวดสุดท้ายของปีคุณผู้ชมงานนี้เซียนตัวเลขอย่างแม่ฮาย
เขามีเลขเด็ดมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐเหมือนกันนะคะ
บอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าตาดีได้ตาร้ายเสียแม่ฮายว่ามาแบบนี้
คือแม่ฮายเนี่ยเขาจุดทูบแล้วก็บอกเลขเด็ดที่ได้
จะเป็นเลขอะไรให้คุณผู้ชมดูกันค่ะ
รอสักพักหนึ่งก่อนจะออกเดินทาง เรามาดูกันนะจ๊ะว่าเลขอะไรนะคะทุกคน

นี่จ้ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เรามาดูกัน
กำลังจะมาแล้วค่ะเลขค่ะวันนี้นะ นะคะ ตาดีได้ ตาลายก็ได้นะคะ
นี่ไง ค่ะ แปดศูนย์สามไหมคะ ใช่ ไหมคะ อ๋อ ชัดเจนนะคะ แปดศูนย์สามตาดีได้
ตาร้ายก็ได้แม่หายว่าอย่างนี้นะคะแต่ว่านะตามธรรมเนียมของเรา
ยังไม่ประกาศผลรางวัลเราอย่าไปยอมแพ้
วันนี้เรามีตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมแบบจุกค่ะ
ต่อกันที่พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มเมื่อวานนี้เขาเดินทางไปไหว้พระทำบุญ
แล้วก็นำเอาข้าวสารพร้อมกับน้ำดื่มไปแก้บนที่วัดใหม่สุประดิษฐาราม
จังหวัดนครปฐมคืองวดก่อนหน้านี้เขาดวงดีค่ะ
รับทรัพย์จากการถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวมาแล้วมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
แล้วก็ได้รับรางวัลเลขท้ายสองตัวกลับบ้านไปก็เลยอยากจะแบ่งปันให้กับคนอื่นบ้าง
และหลังจากที่ทำการมอบข้าวสารแล้วก็น้ำดื่มให้กับทางวัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
พี่ใจแอ้นก็เลยขอทำการเสี่ยงเซียมซีเพื่อขอโชคขอลาบต่อเลยค่ะซึ่งไม่น่าเชื่อนะ
ว่าการเสี่ยงเซียมซีครั้งนี้เนี่ยพี่ใจแอ้นได้เลขเหมือนกับครั้งที่แล้วเลย
ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้เลขนี้หนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดเอาล่ะคุณผู้ชม
รออะไรล่ะคะจดเลยค่ะจดเลยนะคะซึ่งพี่ใจแอ้นบอกว่าถ้าใครอยากดวงดีดวงปังเหมือนกับเจ้าตัวนะ
วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้อยากจะชวนทุกคนมาสวดมนต์ข้ามปี
ไหว้ครูแล้วก็สวดพานยักษ์เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและปกป้องคุ้มครองผู้สวดและผู้สดับให้อยู่สุขสวัสดิ์รับปีกระต่าย
ที่วัดใหม่สุประดิษฐารามจังหวัดพระนครปฐมที่นี่แหละค่ะ
ปิดท้ายเรื่องตัวเลขของคุณแม่ป้ายแดงกันหน่อยดีกว่านะคะ

ล่าสุดเมื่อวานนี้ถือเลิกดีจัดโต๊ะหมู่บูชา
ของไหว้ทำพิธีเบิกเนธบวงสวงพระพิคเนต
คุณผู้ชมเสริมความปังรับความเห็ง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับสิ่งดีปีใหม่จัดที่บ้านเธอเอง
นี่แหละค่ะเราก็พยายามส่องตัวลงตัวเลขมา
เธอก็ใจดีฝากตัวเลขมาให้บันเทิงไทยรัฐเหมือนเดิม
ซึ่งเลขเด็ดในครั้งนี้ก็คือ
เก้าหก เออเลขคุณไหมคุณคุณอีกแล้ว หกเก้าหก
ส่วนบ้านเลขที่ของคุณพี่หนูเล็กก็คือ
ห้าห้าทับหนึ่งแปด เออ นะคะหกเก้าหกห้าห้าทับหนึ่งแปดเอาไปวนไปดูกันเอาเองแล้วกัน นะคุณผู้ชมนะ เอ อค่ะ อืมนะคะพรุ่งนี้ทุกคนรวยแน่นอนค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริง
ทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่ว
ฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง